เรื่องหนึ่งตามกันมาตลอดสองเดือน

หลายคนก็ตามตลอดมีตัวละครใหม่

ล่าสุดก็คือมีข้อมูลจากเด็ก
แก๊งจำป่าบอกว่าน้องสดิ้งซึ่งเป็นพี่สาวน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
บอกว่าน้องชมพู่เนี่ยนะหายไปซึ่งตัวน้องสดิ้งเองเขาหลับ
เขาไม่รู้เรื่องครับซึ่งทีมข่าวก็ตามนักข่าวก็ตาม
ก็ได้ถามแม่ว่านี่คือแม่ให้น้องสดิ้งโกหกหรือเปล่า
แม่ก็บอกสั้นเลยว่า ขอตอบแค่นี้
เพราะว่าจริงแล้วตำรวจรู้แต่แรกแล้วแหละ

คือจริงเด็กแก๊งจำปาเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครสำคัญเหมือนกันนะ
เพราะเป็นคนออกมาเปิดเผยแล้วก็ให้ข้อมูลกับนักข่าว
บอกว่าท้ายที่สุดแล้วแท้จริงแล้ววันนั้น
ช่วงเวลานั้นเนี่ยที่น้องสดิ้งเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้หลับว่าน้องสดิ้งหลับ
จริงแล้วเขาไม่ได้หลับเขาเล่นโทรศัพท์อยู่
นั่นหมายถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม

ก็น้องชมพู่ก็นั่งเล่นนั่งดูยูทูปอะไรอยู่
ส่วนน้องสดิ้งตอนแรกก็เป็นข่าวออกมาว่า
สดิ้งหลับพอตื่นมาก็ตกใจ

แต่สุดท้ายปรากฏว่ามันมีข้อมูลออกมาจากแก๊งจำปา
ว่าน้องสดิ้งบอกว่าจริงแล้วในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ช่วงเช้าเนี่ยแปดโมงครึ่งเก้าโมงครึ่งอะไรเนี่ยสดิ้งไม่ได้หลับ
ใช่ค่ะแต่ว่าแม่เองก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก
เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของน้องสดิ้งด้วย
ก็เหมือนกับปล่อยเลยตามเลยตามข่าวนั้นไปนะคะ
เมื่อวานนี้นางสาวิตรีวงศรีชาแม่น้องชมพู่
ก็เปิดใจกับทีมข่าวอีกครั้งนะคะว่า
ตอนนี้ไม่ว่าใครจะคิดยังไงก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนจะคิด
หลายคนก็เริ่มกลับมามองว่าคนในครอบครัวหรือเปล่า
ที่เป็นผู้ก่อเหตุเป็นผู้ต้องสงสัย
แต่เธอเองเนี่ยในฐานะที่เป็นแม่ก็อยากจะให้เห็นใจผู้ที่สูญเสียด้วย
เพราะว่านอกจากลูกจะตายแล้วยังต้องมาถูกตราหน้าจากสังคมอีก
เธอก็วิงวอนมาในประเด็นนี้นะคะ
ส่วนประเด็นที่แม่ให้น้องสดิ้งโกหก ว่าหลับหรือเปล่า
ในวันที่น้องหายไปแม่ก็บอกว่า ก็แค่เป็นห่วงความปลอดภัยของลูก
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวคนร้ายรู้เดี๋ยวจะตามกลับมาทำร้าย
หรือว่าพาตัวน้องสดิ้งไปอีกนะคะ
ซึ่งแม่ก็บอกว่าตำรวจเนี่ย
หลังจากพบศพน้องชมพู่ไม่เกินห้าวัน
เขาก็รู้แหละว่าน้องสดิ้งไม่ได้หลับ
คือคำถามนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามแม่

ตกลงแม่ให้น้องสดิ้งโกหกว่าหลับไหม

แม่ไม่เคยบอกน้องสดิ้งให้โกหกตำรวจ
แม่รู้จากตำรวจว่าน้องไม่ได้นอนหลับจริง
ไล่มาดูโทรศัพท์ของสดิ้ง
ก็พบว่ามีการเล่นโต้ตอบกันจนถึงเก้าโมงสี่สิบเก้านาที

แล้วก็เรื่องนี้ตำรวจเขารู้ว่าน้องสดิ้งไม่ได้หลับ
แม่ไปไล่เช็คโทรศัพท์น้องสดิ้งแล้ว
รู้เลยว่าน้องไม่ได้หลับแม่รู้มาตลอด

น้องอาจจะกลัวว่าพ่อแม่จะตำหนิว่าทำน้องหาย

แม่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องที่ว่าน้องหลับไปเลย

แม่ก็ห่วงความปลอดภัยของสดิ้งด้วย
ค่ะแปลว่าแม่รู้ตำรวจรู้

แม่จะว่ายังไงมีเสียงสัมภาษณ์ของแม่ด้วยนะคะ

ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครด้วย
ถ้าเกิดคนร้ายรู้ว่าถ้าออกสื่อไปแล้ว
สดิ้งไม่ได้หลับถ้าคนร้ายรู้ล่ะ
มันเกิดจากความรักเกิดจากความห่วงใยแม่ที่มีต่อลูก
แม่เสียชมพู่แล้วแม่ต้องรักษาสดิ้งไว้ให้ดีที่สุด
นักข่าวก็ถามแม่แม่แล้วเด็กแก๊งจำปาเขารู้ได้ยังไงนะครับ
แม่น้องชมพู่บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าสดิ้งอาจจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็หลุดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผู้สื่อข่าวถามอีกแม่ยืนยันนะว่าเรื่องนี้
ตำรวจเขารู้มาก่อนแล้วแม่น้องชมพู่บอกว่ารู้แล้วรู้นานแล้ว
แม่จะบอกน้องตลอดว่าเวลาสื่อถามให้ไปบอกว่าหลับไปเลยหลับตลอด
เพราะถึงยังไงแม่ก็รู้ว่าตำรวจได้ข้อมูลตรงนี้อยู่แล้ว
ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะระหว่างที่มีการมาติดตามเรื่องราวต่างๆ
ชาวบ้านกว่าสิบคนเดินทางมาจากขอนแก่นมาจากมุกดาหาร
มาให้กำลังใจพ่อแม่น้องชมพู่แล้วก็บอกว่าติดตามข่าวมาตลอดแหละ ค่ะ
อยากจะให้กำลังใจนะคะแต่ที่เดินทางไปในวันนั้นเนี่ย
เพราะอยากดูว่าในหมู่บ้านใช้ชีวิตกันยังไง
เขาก็บอกนะว่าไม่ได้เข้าข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
เรื่องทางคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่ว่าญาติพี่น้องหรือชาวบ้านต่างที่เดินทางมา
ก็อยากจะมาเห็นกับตาของตัวเอง
วันนี้ค่ะวันที่ทีมข่าวไปทำข่าวนี้นะคะ
พ่อกับแม่น้องชมพู่ถึงกับหลั่งน้ำตา
เพราะไม่คิดว่าจะมีใครเข้าไปที่บ้านอีก
หลังจากสังคมเกิดความสงสัยในครอบครัว
คือมันเริ่มตีวงเข้ามาสงสัยว่าเอ๊ะบางคนในครอบครัวทำหรือเปล่า ครับ
แม้แต่ว่าแม่นี่นะ จะไปตลาดเนี่ยค่ะ
ยังไม่กล้าจะไปเลยค่ะเพราะว่าสายตาชาวบ้านมองมา
นี้ก็มองแบบแปลกแล้วแม่เองก็ทนไม่ได้เหมือนกัน
ใช่แม่บอกว่าอยากจะบอกขอให้เห็นใจเราด้วย
ไหนเราก็เสียลูกแล้วมีพ่อแม่คนไหนที่ไม่เสียใจบ้างล่ะ
ใช่ นะครับพ่อของน้องชมพู่ก็พูดเหมือนกัน
บอกว่าอย่าซ้ำเติมพวกเราอีกเลยพวกเราเนี่ยลูกก็ตายไปแล้ว
เราเสียใจสุดแล้วนะฮะ
พ่อนี่ถึงกับยกมือไหว้เลยนะคะแล้วก็บอกว่าเสียใจมากจริง
อะฟังเสียงพ่อน้องชมพู่หน่อยแล้วกันค่ะ
พ่อก็อยากขอร้องที่คนที่ไม่รู้จริง แล้วก็อย่าอย่าเพิ่งด่วนสรุป อะไร ที่ยังไม่ได้รู้ ตอนนี้พ่อ ตอนนี้โดนหนักไหมครับ
ครับขอวอน อย่าอย่าทำอย่างนั้นอีกเลยครับ ต้องดูให้แน่ชัด ครับ ลูกพ่อก็เสียแล้วครับ
คุณผู้ชมตอนที่มาที่ไทยรัฐทีวี

เอาจริงคือคุณแม่มาอยู่ที่ไทยรัฐตั้งแต่เช้าเลย

แม่กว่าจะเข้ารายการตั้งตอนเย็นตอนเช้าเนี่ย
แม่จะไปเดินที่ไหนก่อนไหมคือเดี๋ยวทีมงานจะพาไป
แม่บอกไม่เอาแม่อยู่ในห้องอย่างเดียวดีกว่า
พอเข้าใจความรู้สึกแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็น
คือสายตาคนที่มองพ่อมองแม่มองแบบแปลก
แล้วแม่เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจ
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องนี้เอาจริงความคืบหน้าเนี่ย

ทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะให้ข้อมูลเรื่องนี้
ถ้าเกิดนับเป็นเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้คืบหน้าไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แต่เรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันยังน้อย
มันยังไม่พอที่จะออกหมายจับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ย้ำเนี่ยเราเสพข่าวอย่าเพิ่งด่วนสรุป
ว่าใครคือคนทำ ครับ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็บอกแหละบอกว่าเอาจริงตำรวจทำงานตามข้อเท็จจริง
ไม่ได้ทำงานตามกระแสสังคม
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นอะไรทิ้งเลย
มันคืบหน้าไปแล้วร้อยละแปดสิบแล้วที่ผ่านมา
ตำรวจก็ไม่เคยใช้คำว่าผู้ต้องสงสัย
คือถ้าเกิดว่ามีหลักฐานแน่นอนตำรวจจะต้องไปดำเนินการอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าตอนนี้ หลักฐานมันยังไม่เพียงพอที่จะออกหมายจับ
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็มีน้อยมาก
แค่คำให้การของพยานมันไม่พอ
คืออยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานต่างให้ครบถ้วน
ไม่ได้จะหาหลักฐานแค่จะออกหมายจับเท่านั้น
แต่มันต้องมีหลักฐานที่จะนำไปสู่การดำเนินคดีในชั้นศาล
คือรองพบตรบอกว่าเรื่องนี้นะฮะ
มีการสอบปากคำพยาน เก้าร้อย กว่าปากอีก สองถึงสาม วัน
ก็จะรู้ผลทางนิติวิทยาศาสตร์อีกหลายอย่าง
มันจะเป็นความคืบหน้าออกมามากนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่หยุดการสืบสวนสอบสวนนะ
แล้วก็มีการหารือกับแพทย์ที่ตรวจชนะสูตร
เดี๋ยวรอรายงานเอกสารผลชนสูตรอย่างเป็นทางการก่อน
สรุปแล้วน้องถูกฆาตกรรมหรือเปล่าหรือน้องเสียชีวิตเอง
ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะต้องดูความเห็นของแพทย์เป็นหลัก
ซึ่งตอนนี้ทางแพทย์เองยังสรุปไม่ได้
ตำรวจก็มองเห็นเส้นทางที่ยังสามารถสืบสวนสอบสวน
คือยังไม่หมดหวังยังไม่ยุติการหาคนร้าย
ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ตำรวจต้องทำงาน
เดินหน้าแบบมีทิศทางเดินหน้าแบบไม่สเปะสปะ
ซึ่งการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะไม่ได้มองเฉพาะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คือยังมีหน่วยงานภายนอกมาให้ความเห็น มาให้ความเห็นด้วย
ส่วนข้อมูลที่ออกมาตอนนี้อันนี้เน้นย้ำนะคะ
ประชาชนเสพข่าวคือสื่อก็นำเสนอแบบต่อเนื่องจริง

เพราะว่าตำรวจก็ยืนยันว่าจะทำให้ดีที่สุด
อันนี้คือรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกฟังเสียงท่านค่ะ
เวลาพบหรือพูดกับตำรวจแล้วเป็นอย่างนั้น
หรือพูดกับตำรวจแล้วเป็นอย่างนั้น คุณผู้ชม นี่คือต้องรอนะคะ
เพราะว่าเอาจริงนะทางรองโฆษกรองกฤษณะ

แล้วที่บอกว่าอีก สองสาม วันเนี่ย
จะได้รับรายงานผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์วันนี้วันเสาร์
นับไปเลยคุณผู้ชมแปลว่าภายในจันทร์อังคาร ความคืบหน้าทางคดีนี้มันจะต้องมีเพิ่มเติมอะค่ะ อืม ครับ คือเมื่อวาน ถ้าดูเอกสารชี้แจงของทางผู้บังคับการตำรวจ ภูธรจังหวัดมุกดาหาร ใช่ ตอนนี้ ก็ ค่ะ
ที่จะรายงานความคืบหน้าทางคดีให้สื่อมวลชน
และหลังจากนี้นะห้าวันเจ็ดวันจะมีการรายงานเพิ่มเติม

บอกว่าขณะนี้ผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
วัตถุพยานทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งรายการ
ทำการตรวจไปแล้ว หกสิบสอง รายการ
และโดยทำการเก็บตัวอย่างบุคคลเปรียบเทียบสารพันธุกรรม
จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวอย่าง
ก็ทำการตรวจไปแล้ว แปดสิบสอง ตัวอย่าง

เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบปากคำไปแล้ว เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย
เป็นบุคคลในหมู่บ้านกกอกจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
บุคคลพ้นโทษในจังหวัดมุกดาหารสกลนครกาลสินอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
บุคคลที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุหมู่บ้านกกอกอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดราย
เยอะไหมล่ะ เยอะค่ะอย่างที่บอกไงเก้าร้อยกว่าราย
ที่สอบปากคำไปแต่อย่างหนึ่งนะ
ที่ตำรวจเขาบอกว่าอันนี้ขอความร่วมมือเลย
ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ ทั้งสื่อมวลชน ทั้งอาสาสมัคร ทั้งคนประชาชนเนี่ย
ที่ขึ้นไปภูเหล็กไฟในจุดที่พบศพของน้องชมพู่
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ย มันยังมีนะคุณผู้ชม
ที่ตกสำรวจอยู่ดังนั้นคนกลุ่มที่ตกสำรวจ
ยังไม่ได้มาพบเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ย
ขอเถอะขอความกรุณา มาแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่หน่อยครับ
คือเราไม่ได้ปักปำว่าท่านคือผู้ต้องสงสัย ครับ

ท่านไม่ต้องหวาดระแวงหรือตื่นตกใจ
กลัวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่
ถ้าท่านถูกเชิญตัวไปสอบสวนหรือถูกตั้งข้อสงสัย
แต่มันไม่ได้เป็นการตั้งข้อสงสัยว่าท่านเป็นคนร้าย
ใช่นี่แหละเขาก็เลยขอความร่วมมือไง
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยคนที่ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟนี่เยอะมากเลยนะ

เมื่อวานเขาไปเกาะคำชโนธวังนาคินดินแดนพญานาค
ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ลุงพลป้าแตนมีแฟนคลับนะจ๊ะ
ก็เป็นข่าวมาตั้งสองเดือนน่ะนะ
ใช่แล้วก็ลุงพลป้าแตนก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร
โดยบอกว่าขอให้พ่อปู่ช่วยให้หลุดพ้นหมดเคราะห์หมดโศก
ในเรื่องคดีและขอให้ตำรวจจับคนร้ายได้เร็วนะครับ
ชาวบ้านและแฟนคลับของลุงพลก็มาขอถ่ายรูปนะฮะ
แล้วก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่ไม่บอกเลขไม่ได้เลย
เพราะเมื่อวานลุงพลป้าแตนเขาได้เลขคิวที่จะเข้าไปกราบไหว้บูชา

ต้องติดข้อมือเป็นคิวสี่ตัวของลุงพล
ลุงพลได้หนึ่งศูนย์เก้าสองส่วนป้าแตนได้หนึ่งศูนย์หกห้า อ่า
หลายคนก็ไปซื้อตามกันมานะครับ
ก็นี่เป็นเรื่องของความคืบหน้าทางคดีของ น้องชมพู่นะ